มาเริ่มกันที่ข่าวแรกวันนี้นะคะเป็นเรื่องของคู่ซี้ต่างวัย

คู่นี้เขามักจะอัพรูปด้วยกันบ่อย
แล้วก็ทำกิจกรรมด้วยกันบ่อยนั่นเอง

ไปไหนมาไหนซื้อของฝากกันนึกถึงกันตลอดค่ะ
และวันเกิดที่ผ่านมาก็ยังส่งคำโวยพรให้กันแบบน่ารักด้วย
และก่อนหน้านี้ค่ะแม่โบเองเขาก็แอบเมาส์ผ่านสื่อมาว่า
น้องมะลิออกอาการไม่ปลื้มนะคะที่เห็นพี่โตโน่เนี่ยไปถ่ายรูปกับสาวนั่นเองค่ะ
ไม่รู้ว่าไปถามพี่โตโน่แล้วพี่โตโน่จะได้คำตอบอะไรบ้างกับเรื่องนี้นะคะ
เออผมได้ยินผมก็ตลกดีครับคือว่าเราก็ไม่รู้มาก่อน
คือเขาก็ดูโตขึ้นนะดูแบบดูมีความเป็นสาวขึ้นแต่ว่านิดเดียวนะ
ผมพาเขาไปเดินเล่น แล้วคนเขามาขอถ่ายรูปเราใช่ไหม
แล้วเขาจูงมือผมพาไปตรงหน้าร้านของเล่นแล้วก็ชี้ป้ายห้ามถ่ายรูป
ผมว่าเขาก็คงจะเป็นแบบมันเป็นช่วงเวลาความสุขของเขา
ที่แบบนานนานถึงจะได้เจอกันแต่ว่าเราก็ต้องเดินแล้วเราก็ต้องหยุดหยุดถ่ายตลอดทาง
เขาก็อาจจะเป็นแบบฉันอยากจะไปซื้อของเล่นสักทีแต่ว่ามันก็ไม่ถึงสักทีอะไรอย่างนี้